พาไปที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมฮะ ตีสองไม่นอนกันนะ
แล้วทำไมอะ วัยรุ่นปาระเบิดกันคือจะตามไปหาคู่อรินะ
เห็นคู่อริมันไปหลบซ่อนอยู่ไหนไม่รู้ ค่ะ
ปาระเบิดเลยยิงปืนด้วยอะ

แม่อยากให้พวกนี้ไปเจอเจ๊มาลีเมื่อสักครู่จังเลย
แม่ห้าวจริงตีสองชาวบ้านเขาจะนอนกันคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ยนี่มากันเป็นสิบเลยนี่ว่ะ มากันเยอะเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ตรงนี้คือริมถนนบางกรวยไซน้อยครับที่นนทบุรี
น่าจะสิบคันได้มั้งมอเตอร์ไซค์มากันเกือบยี่สิบคน
เบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วก็ตะโกนท้าทายคู่อริที่
เหมือนว่าจะไปหลบหลบอยู่ในห้องเช่าครับ
แล้วก็มีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นไปหมด
เหตุเกิดเช้ามืดวันจันทร์ที่ผ่านมา แปด พฤษภาคม
มีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ากลุ่มคู่อริกับไอ้วัยรุ่นกลุ่มเมื่อสักครู่นี้นะ
นี่ฮะนั่งกันอยู่หน้าหอพัก แล้วพอเห็นคู่อริ บุกมาเท่านั้นแหละ
หนึ่งในนั้นครับไปหยิบระเบิดปิงปองมา นี่
ระเบิดปิงปองเนี่ยซ่อนไว้แถวต้นไม้นะปลาสวนออกไปเลยนั่นปลาไปแล้ว
ปลาเสร็จวิ่งหนีหลบเข้าไปในห้องพักครับแล้วกลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งถือมีดดาบยาวนะ
เข้าไปทุบไอ้กระจกบานเกล็ดแล้วก็ตะโกนเรียกออกมาออกมา
กะจะปะทะกันครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังหอพักตรงนี้เลย
เจอกับแม่ค้าขายส้มตำแถวนั้นพี่บัวพันธ์พี่บัวพันธ์เล่าให้ฟังว่า
ห้องเช่าที่มีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
แล้วทั้งคู่ไปทำงานรับเหมาที่ต่างจังหวัดแล้วก็ให้ลูกสาวนะมาพักแทน
ลูกสาวเนี่ยชื่อแพรว แล้วแพรวก็พาแฟนกับเพื่อนแฟนที่เป็นวัยรุ่นมาอยู่ด้วยกัน สามสี่ คน
ก่อนเกิดเหตุสักสองวันนะอันนี้พี่บัวพันธ์เล่าให้ฟัง
กลุ่มแพลวเนี่ยไปมีเรื่องโต้เถียงกับวัยรุ่นอีกกลุ่มที่หน้าห้องเช่าแล้วรอบหนึ่งนะ
ตอนนั้นก็ทะเลาะกันโหกเวกโวยวายแต่ก็แยกย้ายกันไปคาดว่ารอบ
นี้อีกฝ่ายเนี่ยจะมาเอาคืนไงคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ทำให้ชาวบ้านแถวนั้น
เขากลัวกันจนคนที่อยู่ในห้องเช่าจะย้ายออกจากหอพักกัน
แล้วจะย้ายออกหลายห้องด้วยโอ้โหหอพักเดือดร้อนสิแบบนี้

แล้วก็เพื่อนของแฟนรวมสี่คนไปสอบปากคำ

ปมเหตุมาจากแม่เรื่องใหญ่เหลือเกินคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็เบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์ใส่กันครับ
แต่ตำรวจบอกไม่รอดหรอกนะนี่ตำรวจสภ.วังกรวยลั่นไว้เลยเดี๋ยวได้ตัวมาทั้งหมดเร็วๆนี้แน่นอนครับ